โอ้โหสุดยอดจริงนะคะสำหรับนักแสดงพื้นบ้านคนนี้นะคะ
คุณฟิลกิติกรค่ะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ
เขาปังมากคุณผู้ชมหลังจากที่ไปศักยันต์ดอกพิกุลมาเพียงแค่หนึ่ง
เดือนงานก็มารัวเลยคุณผู้ชม
คุณฟิลเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะ
ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าปังไปหมดค่ะ

ก่อนจะเล่าเรื่องราวที่ทำแบบให้เราฟังแล้วขนลุกสู้เลยค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะหนุ่มฟิลเพิ่งไปสักน้ำมันกับหลวงปู่เย็น
เป็นยันดอกพิกุลที่ฝ่ามือค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ศักดิ์ที่กลางหลังตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
พี่เชื่อไหมอันนี้น้องฟิลบอกนะคะ
พอกลับมาอยู่ก็มีผู้จัดงานติดต่อมาโอ้โห
ขอคิวล็อกงานคิวกันแทบไม่ทันเลยค่ะ

คือต้องบอกว่านะคะนอกจากน้องเป็นนักแสดงแล้วนะคะก็ยังเป็นนักร้องลูกทุ่งด้วย

ซึ่งเพลงนี้ก็ได้พี่นางสิริพรเป็นคนแต่งให้ด้วยนะ
หลายคนก็คิดว่าไม่รับงานแล้วหรือเปล่าค่ะ
แต่พอไปศักยามาปุ๊บนะคะกลับว่ามีคนมองเห็น
แล้วก็มีคนติดต่องานมาเพียบเลยค่ะ
ประกอบกับมีอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือแนะนำ

ซึ่งผมก็ไปตามทุกขั้นตอนเลยคุณผู้ชม

ตอนนี้ก็เลยปังสุดไปเลยล่ะค่ะ

จะมีพระอาจารย์ที่จังหวัดนครสวรรค์อะไร
ก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นหลวงปู่เย็น
ท่านก็ ศักดิ์ในเรื่องของน้ำมัน

เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงาน

เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่เราขอ
เรามาสายมูเนอะสายนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้

ใช่เมื่อก่อนโหเราตื่นเช้ามาต้องดูเขาตลอดเลย

ที่สำคัญคือมูแล้วปังด้วยค่ะ